แล้วใบเตยก็บอกด้วยนะคะว่าเป็นห่วงกลัวว่าแม่จะเป็นมะเร็งนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะเดี๋ยวรอดูกับบันเทิงในช่วงเย็นนะคะ